พระนครศรีอยุธยาค่ะมีโจรคนนึงนะคะพยายามที่จะใช้แก๊ส
พอดีมีพลเมืองดีผ่านมาก็เลยทำให้คนร้ายรายนี้เนี่ยไม่ได้เงิน
ที่ตั้งอยู่หน้าร้านขายยา บริเวณอาคารพาณิชย์ริมถนนอยุธยาเสนาในอำเภอบางบานนะคะ
คืออย่างที่บอกไปว่าเนี่ยพยายามอยู่นานมันตัดไม่ได้แล้วก็มีพลเมืองดีเดินผ่านมาเห็นพอดี
ก็เลยไม่สามารถที่จะขโมยเงินไปได้
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเร่งเก็บรอยนิ้วมือแฝงแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
ก็พบว่าตีสองของวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
มีคนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างทวมนะคะสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
แล้วก็แปะเข้าไปที่กล้องวงจรปิดของตู้นะคะ จากนั้นคนร้ายก็ขับรถกระบะ
ก็เอาแก๊สตัดทั้งงัดทั้งแงะอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง

พอดีมีคนขับรถของบริษัทที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
เดินผ่านมาแล้วหยุดดูค่ะ
คนร้ายก็เลยรีบขับรถหนีไปนะคะ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าตำรวจมาด้วยโดนจับแน่

พนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทที่อยู่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุเล่าว่า
คนที่เดินไปหยุดดูก็คือคนขับรถของบริษัทนี้นี่แหละ
เขาก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูแต่ว่าไม่เจอคนร้ายแล้วนะคะ
ฝ่ายเจ้าของร้านขายยาก็เล่าว่า
กปรกก็เลยเดินมาดูใกล้ๆถึงได้เห็นว่าอ้าวนี่ตู้ถูกงัดนี่นะ
ได้รับความเสียหายก็เลยรีบเอาแผงเหล็กมากั้น
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ